มาดูคดีที่เกิดขึ้นที่อุดรธานีนะฮะก็ต้องบอกว่าคนร้ายนี่
ล้วงคองูเห่าชัดเข้าไปขโมยไก่ชนของตำรวจ
ทำไมกล้าอย่างเงี้ย เออ นี่ในบ้านของตำรวจเลย นะเนี่ยฮะ
ไม่ต้องปิดน่งปิดหน้าอะไรล่ะจอดรถดูลาดเหลามีใครไหม
ทำเป็นที่โทรศกโทรศัพท์อะไรด้วยนะ อ่าเดี๋ยวอีกสักพักหนึ่งเข้าไป โอ้โห
อุ้มไก่เข้าไปเลยนี่นี่ ไปเลย อุ้มไก่ออกมา
ก็เนียนแบบนี้เลยเหรอ ใช่ เดินข้ามถนนแบบ โอ้แล้วอุ้มไก่อย่างนี้
อาชีพนะคนอุ้มไก่ไม่เป็นอย่าไปคิดว่าอยู่ดีไปจับมาแล้ว
อุ้มไปได้นะนี่ฮะเอาขึ้นรถไปเลย
หรือจะรู้จักกับไก่อยู่ ไม่นะไม่น่านะ
คือเจ้าของบ้านดูแล้วบอกว่าผมไม่รู้จักฮะคนนี้
ขโมยแน่นอนนะครับนี่เป็นกล้องวงจรปิดจับภาพชายคนหนึ่งนะฮะ
ที่เข้าไปในบ้านพักของดาบตำรวจยุทธศักดิ์เรียบไทยสงฆ์
ซึ่งมีตำแหน่งเป็นพบหมู่งานป้องกันและปราบรามสพเมืองอุดรธานี
บ้านพักเนี่ยอยู่ที่ตำบลเชียงพินอำเภอเมืองจังหวัดอุดรธานี
เหตุการณ์เกิดขึ้นคืนเขาดาวน์ปีใหม่เลยสามสิบเอ็ดธันวาคมที่ผ่านมานะฮะ
ขโมยไก่ชนเข้าไป กล้องวงจรปิดจับภาพไว้ได้
ผู้ชายคนนี้ขับรถกระบะมาครับแต่ว่าหมายเลขทะเบียนเนี่ยมัน ไม่เห็นนะฮะ
ก็ขับมาดูลาดเหลาว่ามีคนอยู่บ้านไหมทำทีเป็นคุยโทรศัพท์เดินเข้าไป
แล้วก็อุ้มไก่ชนออกมาตัวหนึ่งนะครับ ก่อนที่จะไปนี่ยังมีการแบบดูที่ขาไก่ด้วยนะ
ไม่รู้ตรวจสอบสภาพหรืออะไรยังไงแต่ไก่ชนต้องดูขา
อ่าไม่งั้นเอาไปแล้วแบบอ้าวตีไม่ได้นี่เรียบร้อยเสียเที่ยวนะครับ
ก็พาขึ้นรถไป ดาบตำรวจยุทธศักดิ์บอกว่า
คือเขาเนี่ยชอบเลี้ยงไก่ชนศึกษาพันธุ์ไก่ชนทางอินเทอร์เน็ต
สั่งซื้อไก่ชนสายพันธุ์ดีต่างนานามาเลี้ยง
เพื่อเพาะพันธุ์ขายเป็นรายได้เสริมจากการรับราชการ
นี่เห็นไหมเยอะเลยอะหลายตัว
แต่ทีนี้ไอ้ตัวที่ถูกเอาไปมันตัวเก่งมันชื่อไอ้เขียว
เป็นสายพันธุ์พม่าผสมไซง่อนคือไก่ชนสายพันธม่าเนี่ยอันนี้ดี
แล้วก็ผสมไทยด้วยราคา สี่พันห้าร้อย บาทเป็นตัวเก่งรักเหมือนลูก
สั่งซื้อมาทางอินเทอร์เน็ตเมื่อสี่เดือนก่อน
ไอ้เขียวเนี่ยนะมันมีเกล็ดที่เดื่อยเป็นแบบจราเข้ขบฟัน
อันนี้เป็นคุณสมบัติพิเศษนะจะน็อกคู่ต่อสู้ได้เร็วมากเวลาตีกัน
ก็เอามาเลี้ยงเพื่อเป็นพ่อพันธุ์ดูแลประคบประงมอย่างดี
คือ ดาบยุทธศักดิ์บอกว่ารักกว่าลูกกว่าเมียอีก
เวลาจะนอนก็กลางมุ้งให้ตื่นเช้าก็อุ้มไปอาบน้ำ
ให้อาหารป้อนกล้วยเอาไปซ้อมชนให้ร่างกายมันแข็งแรง
จะได้มีชั้นเชิงดีแล้วก็จะขังเอาไว้ในสุ่มไก่หน้าบ้าน
คืนวันเกิดเหตุดาบยุทธศักดิ์ไปเข้าเวรฮะ
ก็ปิดล็อกกุญแจบ้านไว้เรียบร้อยส่วนภรรยาเนี่ยไปดูแลแม่ที่ป่วย
อยู่ที่ชายภูมิลูกสองคนก็เรียนอยู่ที่กรุงเทพ
บ้านก็ไม่มีใครอยู่ ออกเวรกลับมาถึงตอนเช้าก็เข้านอน
ก็ไม่ได้ไปดูว่าไอ้เขียวมันอยู่ในสุ่มหรือเปล่า

ตื่นเช้ามาอีกทีนึงเอ้าไม่เห็นไก่แล้วฮะไอ้เขียวหายไปแล้ว
ก็เลยไปถามเพื่อนบ้านเพื่อนบ้านเขามีกล้องวงจรปิด
ก็เลยขอดูจนรู้เบาะแสคนร้ายแล้วก็ไปแจ้งความ
ดาบตำรวจยุทธศักดิ์เชื่อว่าคนร้ายต้องเป็นคนในวงการเซียนไก่ชน
หรือว่าเพาะพันธุ์ไก่ชนขายด้วยกัน
เพราะว่าหมายมั่นเลยว่าจะต้องมาเอาไอ้เขียวไป

คือคือซื้อมาเนี่ยนะ
คงจะแบบเห็นว่าซื้อไอ้เขียวมาเอามาชน
แล้วก็คงจะมาตามรักอะไรประมาณอย่างนี้นะ
ก็เลยอยากฝากโจรที่มาขโมยไอ้เขียวเนี่ยขอให้เอามาคืน
เพราะว่ารักไก่ตัวนี้มาก
วนหลายรอบ สังเกตรถครับกลับไปกลับมาจอดเนี่ย คิดว่าเขาลักไปเฮ็ดหยังคะ น่าจะเอาไปเอาไปตีเลยนะครับ เพราะว่าก้อนออกไปเขายืนเบิ้งเบิ้งแข้งเบิ้งขามัน นะ เบิ้งเดือยเบิ้งความงามมันนะว่างามบองสินะกากบาท เบิ่ง เดือย
หน้าตอสินะมีความหมาย

ก็แข้งขานี่จระเข้ขบฟันนะงาม แต่ว่าช่วงซ้อมมันเลยน้ำเซอร์นี่กันบ่เต็มมันจักโตนะมันตีนะเก่ง อาบน้ำ ครับไปขึ้นมากัน ทุกขึ้นหลังบ้านล่ะ กลาง โอเคผม อาบน้ำ เมี่ยนขี้เมี่ยนเงี้ยวไง

หรือไม่ก็อีกทางหนึ่งเนี่ยดาบตำรวจยุทธศักดิ์บอกว่า

ใช่คงอาจจะเคยเห็นตอนไปซ้อมไปอะไรว่ามันเก่ง

แต่ว่าดาบตำรวจยุทธศักดิ์เนี่ยเขาซื้อตัดหน้าไปก่อน

ทั้งที่แหมตั้งใจจะทำอาชีพเสริมในการหารายได้ส่งลูกเรียน
ก็ได้แต่แค่ฝากบอกเพื่อนตำรวจก็คือตำรวจสพห้วยหลวง
ให้ช่วยตามโจรให้หน่อยค่ะเพราะว่าดาบยุทธศักดิ์เขาอยู่สพเมือง

โอ้โหนี่มาแบบไม่ต้องปิดต้องปิดหน้าอะไรกันนะนะ